เรื่องของพลทหารที่เป็นทหารเกณฑ์นะครับ
แล้วก็ไปถูกซ้อมอย่างหนักนะฮะ
หรือว่าถูกผู้ที่เขาเป็นในสิบ
เป็นคนดูแลทหารเกณฑ์ลงโทษเนี่ยมีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยทางกองทัพบกเขาทราบแล้ว
แล้วก็ลงโทษเรียบร้อยแล้วสำหรับในสิบที่ก่อเหตุ
ส่วนนี้คือพลทหาร
แผลขนาดนี้เลยอะ ถูกเขี้ยน
คือตัวเจ้าตัวเองเนี่ยเขาไม่ได้ร้อง

กลัวว่าเพื่อนที่เป็นทหารเกณฑ์จะตายซะก่อน
ใช่กลัวจะตายในค่ายทหารซะก่อน
ก็เลยเอาภาพออกมาร้องเรียนผ่านทางสื่อออนไลน์นะครับ
โดยเพจเฟซบุ๊คชื่อว่ามีด่านบอกด้วยระยอง
ได้โพสต์ภาพของผู้ชายคนหนึ่งสภาพอย่างที่ท่านเห็น
ข้างหลังเนี่ยโอ้โหรอยเขี้ยนรอยช้ำ
แล้วคนที่โพสต์ร้องเข้ามาที่เพจมีด่านบอกด้วยระยอง

บกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งผู้สื่อข่าวและคอสช.
เข้าตรวจสอบพื้นที่นี้หน่อยครับ

บอกว่าเพื่อนผมโดนทำร้ายร่างกายอย่างหนัก
เพื่อนเป็นทหารเกณฑ์ครับเป็นคนระยองบ้านค่าย

เท่าที่เพื่อนบอกมาก็คือผู้หมู่คนนี้
ชอบตีชอบต่อยโดนตีโดนต่อยทุกวัน
ตอนขึ้นกองร้อยนิสัยโหดร้ายมาก
ทรมานทหารใหม่ผมไม่รู้จะทำไงดี
สงสารเพื่อนตอนนี้เพื่อนผมกลัวถึงขั้นจะหนีทหารแล้วครับ
แล้วก็บอกสังกัดเอาไว้
บอกว่าเพื่อนอยู่ที่สังกัดทหารม้าสระบุรี
มสี่พันห้ารออ ตำบลปากเข้าสารอำเภอเมืองสระบุรี
ทิ้งท้ายว่าผมกลัวเพื่อนผมตายครับ
แล้วก็ระบุชื่อของคนที่ทำร้ายร่างกายเพื่อนด้วยนะ
บอกว่าชื่อสิบเอกทิชากรไพรยง
ทีนี้พอโอ้โหเป็นข่าวขึ้นมานะครับ
ปรากฏว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมด
แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็บอกเลยว่าอีกแล้วเหรอ

บางคนก็บอกว่าผมก็เคยเป็นทหารเกณฑ์เหมือนกัน

คนเหมือนกันมันหมดยุคแล้วครับนี่หรือประเทศไทย
แล้วก็แชร์กันไปนะคือทุกคนที่เขาแชร์
เหมือนกับว่าเขาต้องการให้ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะได้ไปช่วยทหารเกณฑ์คนนี้จะได้ลงโทษคนที่ทำร้าย
หรือไปตรวจสอบว่าตกลงมันจริงหรือไม่จริงยังไง
ล่าสุดนะครับพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบก
ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
โดยบอกว่าตรวจสอบที่มาของเหตุการณ์นี้แล้ว
ทราบว่าเกิดมาจากพลทหารในรูปได้ทำความผิดในเรื่องของยาเสพติด
ทางผู้บังคับบัญชาที่เป็นกำลังพลชั้นในสิบก็เลยลงโทษ
ด้วยการใช้ด้ามไม้กวาดตีที่บริเวณร่างกายก็อย่างที่เห็นในภาพ
ถือว่ากระทำเกินขอบเขตอำนาจ
กระทำโดยภารการไม่เป็นไปตามระเบียบข้อกำหนดของทางราชการ
ซึ่งขณะนี้ต้นสังกัดทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็สั่งลงโทษทางวินัยขั้นรุนแรงกับในสิบคนนี้แล้ว
ซึ่งก็คือสิบเอกทิชากรไพรยงเป็นทหารสังกัดทหารม้าสระบุรี
โดยเป็นการสั่งลงโทษทางวินัยขั้นรุนแรงทันทีนะครับ
เพราะถือว่าเป็นความผิดขั้นรุนแรงเรื่องการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา
เนื่องจากผู้บัญชาการทหารบกก็กวดขันเน้นย้ำไม่ให้มีลักษณะการกระทำเกินกว่าเหตุกับทหารเกณฑ์อยู่แล้ว
แล้วทางผู้บังคับหน่วยก็ได้ไปพบญาติของพลทหารคนนี้แล้วนะครับ
เพื่อบอกเล่าข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าทางหน่วยจะลงโทษทางวินัยขั้นรุนแรงกับคนที่ทำร้ายทหารเกณฑ์
และจะรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือถ้าเขาทำผิดไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน
ต่อให้เสพยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ

เขาก็จะน่าจะมีขั้นตอนการลงโทษที่แบบถูกต้อง
ว่าต้องเป็นลักษณะไหนยังไงไม่ใช่มาทำร้ายร่างกาย
คุณจะมาใช้แบบวิธีการแบบนี้ไม่ได้นะ